หลังจากที่มีกระแสโจมตีในโลกโซเชียลมายังหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับ
ว่าได้เปิดบ้านพักที่เพชรชบุรีรักษาคนป่วยในอาการต่าง
มีทั้งการล่ามโซ่นะครับมีทั้งการทรมานจนกระทั่งเสียชีวิตก็มีเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เพื่อจะตามหาความจริงว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
หมอปลายืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็เชื่อว่าที่ถูกกระแสโจมตีนั้น
ก็สืบเนื่องมาจากการที่เขาออกมาพูดพาดพิงไปถึงร่างทรงทั้งหลาย
ว่าเป็นการหลอกลวงไม่ใช่เรื่องจริงไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
สร้างความ ฮือฮา ในโลก ออนไลน์ เพราะ ไม่เคย พบที่องค์เทพจะรู้จักใช้ เทคโนโลยี หนักเข้า เรา จะพูดถึงพระเจ้าตากสิน มหาราชนะคะอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
จนถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับเยินว่าไม่เหมาะสม
และยังจะถูกแจ้งความเอาผิด
ด้วยกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบ
แถมยังถูกแฉซ้ำจากอดีตแฟนนุ่ม
ว่าร่างทรงเข้าข่ายป่วยทางจิต

ไม่ตรงกับที่ให้สัมภาษณ์ออกสื่อ
จากร่างทรงองค์เทพรายล่าสุดนี้
ทำให้นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา

ออกมาพูดถึงร่างทรงคนมีองค์
ว่าไม่มีจริงแม้แต่คนเดียว

ทำท่าทางให้คนหลงเชื่อ
ช่วงที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

พอลงแล้วทำเสียงเด็กเสียงกุมารได้

ไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับสังคมอยู่แล้ว

สรุปนะฮะพูดตรงนี้เลยว่า

คนมีองค์คิดเอาเองมันไม่มีหรอก

บรรดาร่างทรงจากหลายสำนัก
ออกมาตอบโต้สิ่งที่หมอปลากล่าวหา

เจ้าของตำหนักเทวาลัยบรมครู
ซึ่งเป็นร่างทรงพระพิคเนธ
แย้งว่าหากหมอปลาไม่เชื่อว่ามีองค์เทพจริง
แล้วเวลาหมอปลาไปทำพิธี
ทำไมจึงมีทั้งการไหว้พระสวดอัญเชิญเทวดา
รวมทั้งกล่าวหาว่าร่างทรงหลอกลวง
ซึ่งไม่น่าเข้ามาก้าวกาย

สังคมออนไลน์ยังแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นร่างทรงองค์เทพ
รวมถึงวิธีการบำบัดรักษาตามแบบฉบับหมอปลา
หลากหลายแง่มุมบางบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
หากไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่ที่ความศรัทธา
อาจช่วยเรื่องขวัญกำลังใจ
ขณะที่ความคิดฝากตรงข้ามยังเห็นว่าเป็นเรื่องงมงาย
หากินบนความเชื่อจากคนทุกร้อนหมดที่พึ่ง
ซึ่งหมอปลาถูกโจมตีอย่างหนักเช่นกัน
ว่านำคนป่วยทางจิตมารักษาแบบผิด
ใช้วิธีล่ามโซ่แบบไม่มีที่ไหนเขาทำกัน
ทำให้เจ้าตัวออกมายืนยันว่า
ครอบครัวของผู้ป่วยเป็นผู้ล่ามโซ่เอง
เนื่องจากผู้ป่วยมักมีอาการคลุ้มคลั่ง
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยมีผู้เสียชีวิต

และคงต้องติดตามกันต่อว่า
ใครจะเป็นผู้เพลี่ยงพล้ำถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน